เกาะติดกันอย่างต่อเนื่องสำหรับบรรยากาศการไป ที่ศาลหลักเมืองของหมวดจรูญ
พร้อมกับครอบครัวทั้งภรรยาและลูกตอนนี้กำลังอรัฐนาพระ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนี้ไปเลยนะคะขณะเดียวกันทางแฟนเพจไทยรัฐทีวี
ก็มีการ ถ่ายทอดทางเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยเดี๋ยวฟังเสียงกันเลยค่ะ
โลภเยนะ สุเขนะจะ ข้าพเจ้า ก็น่าจะตามนั้น มันเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลที่เขา ขอถวายเครื่องสังเวย และสิ่งต่างๆ แด่องค์พระหลักเมือง ขอองค์พระหลักเมือง
จงรับเครื่องสังเวยและสิ่งต่างๆของข้าพเจ้า ขอบารมีองค์พระหลักเมือง
และ เทพเทพารักษ์ที่สถิตที่สถิตอยู่ณ ที่นี้
จงโดนบันดาลให้ข้าพเจ้า ทำการสิ่งใด ได้สำเร็จ

นิธานที่ปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
บริวาร ตลอดจนญาติสนิท มิตรสหาย จงแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวง
ปราศจากโรคาพยาธิ และจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ดังเลย
พเจ้านะครับ ด้วยข้าพ
นายจรูญวิมูล ขอสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก และขอสาบานต่อหน้า ศาลหลักเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีว่า ในฐานะที่ ข้าเคยรับใช้แผ่นดินไทย
ด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรง หากข้าไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา
อย่างที่ถูกกล่าวหาจริง ขอให้ข้าไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องฉิบหาย วายป่วง ลูกหลานสาปแช่งให้ชีวิตล่มจม
มีแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต ไม่มีความสุข
ทนทุกข์ทรมาน ตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ทั้งครอบครัว และขอให้ถูกสังคมประนามยามเหยียด
เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัวล่มจม
ไม่เจริญหมดเนื้อหมดตัวเปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ล้มป่วยทรมานไปทั้งตลอดชีวิต แต่หากข้าพเจ้า
กล่าวความจริงมาโดยตลอด ไม่ได้ไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา
และเป็นผู้โดนรังแกอย่างที่เกิดขึ้น ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
เอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว ความสุข ความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง
จงบังเกิดขึ้นแก่ข้า ครอบครัว ลูกหลาน ญาติมิตร ญาติมิตรสหายทุกคน
และประชาชนทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
และขอสาบแช่ง หากผู้ที่มากล่าวอ้างว่า ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
หายแล้วไม่ได้หายจริง
พร้อมพยานทุกๆคน ที่ไม่ได้รู้เห็นถึงการซื้อลอตเตอรี่
หมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกแต่กลับมาเป็นพยานว่าเห็น
ให้กับผู้ที่อ้างว่า ทำลอตเตอรี่ของตนหาย
พร้อมทั้งนายตำรวจที่เรียกข้าพเจ้าไปเจรจาที่บ้านพัก
ถ้าหากมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
กระทำการที่ไม่เป็นกลาง กลั่นแกล้งข้าพเจ้า
หรือแม้แต่ผู้ที่คิดร้ายคิดทำลายข้าพเจ้า
คิดกันแกล้งสร้างเรื่องโกหกสร้างความเท็จ พยานเท็จต่างๆ
ที่หวังผลประโยชน์ในลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าว หมายเลข
ห้าสามสามเจ็ดหกงวดประจำวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอให้บุคคลเหล่านี้ไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องชิบหายวายป่วง ลูกหลานสาบแช่ง
ให้ชีวิตล่มจม เจอแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต
ไม่มีความสุข ทนทุกข์ทรมานตกนรกหมกไหม
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทางครอบครัว และขอให้ถูกสังคมประนามหยามเหยียด
เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัว
ล้มจมไม่เจริญ หมดเนื้อหมดตัว เปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ล้มป่วยทรมานไปทั้งชีวิตสุดท้ายต้องล้มต้องจบชีวิตในคุก
แต่หากบุคคลที่ข้า กล่าวถึงเป็นคนที่พูดจริงมาโดยตลอด
เป็นคนบริสุทธิ์ไม่โกหก ไม่สร้างเรื่องเท็จ
ไม่ได้ช่วยเหลือ ไม่โกหกมดเท็จ ไม่ได้หวังผลประโยชน์
ทำงานและกระทำการอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญ
ทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานรุ่งเรือง
ร่ำรวยเงินทองจงบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้อง

เรือดอกไม้วางนู่นเลย อันนี้อันนี้อันนี้พ่อเอานี่วางก่อนใบใบเนี้ย เอาใบวางก่อน พ่อต้องถือถือทูบเข้าไป
วางดอกไม้ ธูปต้องข้างนอกครับธูปข้างนอก
ต่ายภงนายเพลิงหน่อยก็ใดกันนะครับ

กล่าวเพิ่มหน่อยก็แล้วกันนะครับ ได้ได้ได้ คำสาบานที่ผมกล่าวไปแล้ว
ผมจะไม่ขอ ถอนคำสาบานโดยเด็ดขาด
เป็นบรรยากาศที่หมวดจรูนและครอบครัวไปสาบานต่อศาลหลักเมืองจัง

สื่อมวลชนทั้งพ่อแม่พี่น้องไปติดตามทำข่าวกันมากมาย
ใช่นี่คือเราดูกันสดเลยนะครับคุณผู้ชม
ก็มีการไลฟ์มีการถ่ายทอดสดบรรยากาศนี้

ฝากเข้าไปในเพจของไทยรัฐ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ

ถ้อยคำที่ทางด้านหมวดจรูน

รวมถึงก็มีการจุดทูบเทียน

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าหลังจากนี้
จะไม่ถอนคำสาบานนะคะ

มาซื้อสลากแล้วก็รับคำท้าด้วย
เดี๋ยวก็ต้องติดตามต่อนะคะว่าจะมีการ
เดินทางมาสาบาน
หลังจากนี้ด้วยหรือเปล่า

การยืนยันนะคะความบริสุทธิ์ใจ

ขณะเดียวกันเราคงจะต้องติดตามทาง
ครูปรีชาด้วยว่าจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไร

เห็นข้อความที่ส่งมาในโลกโซเชียลที่ส่งมาหน้าจอตอนนี้
ก็มีทั้งทีมครูทีมตำรวจส่งมาให้กำลังใจกัน
ข้อความคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กตอนนี้ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลายคนติดตามข่าวสารมาตลอด
บางคนก็บอกว่านี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เคารพสักการะแล้วก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
จะลงโทษสำหรับคนที่ทำผิดเองด้วยนะคะ
ทีมงานเรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
และหากมีความเคลื่อนไหวจะรายงานเข้ามาผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
เป็นระยะระยะคุณผู้ชมติดตามได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ